ที่ชนบุรีนี่มีอุบัติเหตุนะฮะทำให้มีผู้เสียชีวิตถึงสี่ศพนะฮะ
แล้วทีนี้เธอก็ไม่ชินเส้นทางไปเจอโค้งหักศอกนะครับ
พุ่งลงข้างทางนะครับเป็นน้ำด้วยนะฮะ ก็ต้องพยายามทุบกระจกนะ ค่ะ
แล้วก็จะช่วยคนในรถออกมาตัวคนขับออกมาได้
แต่เพื่อนที่ช่วยออกมาได้เนี่ยไม่กี่คนนะฮะมากันเจ็ดเนี่ยรอดสามนะ
เสียชีวิตไปสี่นะฮะท่านผู้ชมครับโตโยต้าฟอร์จูเนอร์สีดำคันนี้นะครับ
ก็พลิกคว่ำตกลงไปในน้ำนะฮะบนถนน
หนองโพนากลางหมู่เจ็ดตะมนต์ไร่หลักทองอำเภอพนัฐนิคมจังหวัดชลบุรีนะครับ
เป็นคูน้ำข้างทางนะฮะ มีสามคนในรถนะครับ
ที่ช่วยขึ้นมาได้หนึ่งในนั้นคือนางสาวสุกัญญาสารพันโชธวิทยาอายุสามสิบแปดปีเป็นคนขับรถด้วย
เธอก็ออกมาได้ทันก่อนนั่นแหละนะเพราะว่าทุบกระจกแล้วก็ออกมา
ก็พยายามช่วยเพื่อนแล้วว่าแต่ว่าช่วยได้แค่สองคนนะฮะ
ก็คือนางสาวนินกับนายมณัชชัยนะฮะ
ขณะเดียวกันอีกสี่นี่เสียชีวิตนะครับที่นั่งมาด้วยกัน
รถคันนี้จมไปในน้ำเนี่ยลึกประมาณสองเมตรนะครับ
ส่วนนี้คืออีกสี่คนที่เสียชีวิตนะครับท่านผู้ชมครับ
นางสาวสุกัญญาบอกว่าก่อนเกิดเหตุเมื่อคืนนี้เธอขับรถมาส่งนายมณัชชัย
จะมาส่งที่ตำบลไร่หลักทองมากันเจ็ดคน
ยอมรับว่าตอนที่ขับมาเนี่ยมันมืดด้วยแล้วก็ไม่ชินเส้นทางด้วย
มาถึงจุดเกิดเหตุเป็นโค้งหักศอก แล้วรถเนี่ยเสียหลักนะฮะ
แล้วก็พุ่งลงไปในคูน้ำก็พลิกคว่ำแบบนี้นะครับ
เธอเนี่ยตั้งสติได้ก็พยายามทุบกระจกรถนะฮะกระจกด้านหลังนะฮะ
จนกระจกแตกแล้วก็รีบออกมาก่อนหลังจากนั้นก็เข้าไปช่วยเพื่อนที่นั่งอยู่ข้างหน้านะครับ
คือนางสาวนินกับนายมณัชชัยก็ช่วยออกมาได้อีกสองคน
แต่ที่เหลือเธอไม่สามารถช่วยเหลือออกมาได้นะฮะทำให้เสียชีวิตไปอีกสี่ศพนะครับในรถ
หนูขับรถมาหนูไปส่งจะไปส่งผู้ชายคนนั้นนะคะ
แล้วหนูหลุดโค้ง มันลื่น พุ่งเข้าไปในน้ำค่ะ แล้วหนูก็เลยเปิดกระจก
เปิดกระจกแล้วหนูก็ว่ายน้ำออกมาแล้วหนูพยายามให้ทุกคนออกมา
แต่ทุกคนออกมาไม่ได้หนูก็เลยดำน้ำไปตรงกระจกหลัง
กระจกหลังมันแตกหนูก็เลยพาดึงเพื่อนออกมาอีกสองคน
ทั้งหมดมาทั้งหมดกี่คนครับ ห้า มาห้า หนึ่งสองสามสี่ห้า
หก หกคนค่ะ คนรวมคนช่วยด้วยก็เป็นเจ็ดคนค่ะ ถ้ารวมแล้วทั้งหมดเนี่ยเจ็ดคนนะครับทุกผู้ชมครับ
ข้อมูลนะฮะตำแหน่งที่นั่งของคนที่มาในรถกับนางสาวสุกัญญานะครับ
นางสาวสุกัญญานี่คนขับรถนะครับ ที่นั่งข้างคนขับเนี่ย
จะมีนางสาวนันพัฒน์นั่งตักนายสุภกรอยู่
เบาะกลางเนี่ยมีนางสาวนินที่นั่งกับนายมณัชชัย
เบาะกลางนี้เขาช่วยขึ้นมาได้นะฮะ ส่วนท้ายรถนะฮะ
เบาะท้ายรถมีนางสาวนิสากรกับนางสาวเกวลินนะฮะ
นี่ครับทั้งหมดในรถเนี่ยเจ็ดคนนะครับก็รอดสามเสียชีวิตสี่นะครับ
วันนี้คุณสุชาดาสุริคงผู้สื่อข่าวของเราได้ไปคุยกับ
พลเมืองดีที่เข้าไปช่วยเหลือนะครับตอนเกิดเหตุนะฮะ
นายกิจสดายิ่งประสิทธิ์อายุสามสิบเอ็ดปีเขาบอกว่าตอนแรก
เขาก็ขี่รถมาที่จุดเกิดเหตุตรงจุดนั้นนะครับเห็นคนโบกมือขอความช่วยเหลืออยู่
ทีแรกยังไม่กล้าจอดเพราะว่ามันมืดแล้วก็เปลี่ยวมาก
แต่ก็ตัดสินใจว่าวนรถกลับมาดูอีกครั้งดีกว่า
ทีนี้เห็นผู้ชายอีกคนนึงแล้วก็ผู้หญิงอีกคนนึงที่พยายามโบกมือช่วยเหลือเหมือนกัน
เหมือนกับลักษณะบอกว่ารถเนี่ยจมอยู่ในน้ำแล้วก็มีคนอยู่บนรถนะครับ
พอไปช่วยเนี่ยไปถึงก็เห็นว่าคนบนรถร้องขอความช่วยเหลือกันเสียงดังลั่น
หลังจากนั้นมีพลเมืองดีอีกคนนึงนะครับไปเอาค้อนมาให้
ก็เลยลงไปแล้วช่วยกันทุบกระจกรถนะครับพยายามดึงคนที่ติดในรถเนี่ยขึ้นมา
ช่วยขึ้นมาได้กันอีกคนนึงที่เหลือช่วยออกมาไม่ได้นะฮะ
แม้ว่าจะช่วยออกมาได้ตอนหลังเนี่ยก็พบว่าสำลักน้ำเสียชีวิตไปก่อนแล้ว
ตัวเขาบอกว่าเขาก็เสียใจแทนญาติพี่น้องของผู้เสียชีวิต
เพราะเขามาถึงจุดเกิดเหตุเขาก็พยายามช่วยเต็มที่แล้วนะฮะ
คนขับก็บอกว่าไม่ชินเส้นทางแล้วคนในรถเนี่ย
อันนี้ชาวบ้านที่เขาเป็นพลเมืองดีนะที่เขาไปถึงที่เกิดเหตุคนแรกเนี่ย
เขาบอกว่าลักษณะของคนขับคนในรถเนี่ยก็เหมือนกับมึนเมากันมาด้วย
เพราะได้กลิ่นเหล้าแบบคลุ้งไปหมดนะครับ จนไม่สามารถที่จะมีสติเล่าตัวรอดกันออกมาได้ในช่วงเกิดเหตุ
ทีมข่าวก็ไปคุยกับอาสากู้ภัยที่ไปถึงจุดเกิดเหตุเป็นคนแรกค่ะ
นายสุริยาวิไล เขาบอกว่าตอนไปถึงเนี่ยนะคะ
จมอยู่ในสภาพตะแคงอยู่ในน้ำ
มีพลเมืองดีกับผู้รอดชีวิตก็ช่วยกันช่วยคนที่ยังเหลืออยู่แล้วก็ติดอยู่ในรถนะคะ
ช่วยขึ้นมาได้ห้าคนเหลืออีกสองคนยังติดอยู่ในรถ
เขาก็ลงไปช่วยนำตัวผู้ประสบเหตุขึ้นมา
พยายามปั๊มหัวใจแต่ไม่เป็นผลนะคะ
คาดว่าผู้ชายหนึ่งในสองคนสุดท้ายอะค่ะ
น่าจะเป็นคนที่ลงไปช่วยผู้หญิงที่เขาติดอยู่ในรถ
คนสุดท้าย เหมือนกับลงไปช่วยแล้วตัวเองหมดแรง

สำหรับทางโค้งตรงนี้เกิดอุบัติเหตุบ่อยค่ะ
ก็เลยอยากจะให้นำสัญญาณบอกทางหรือว่าเอาป้ายอะไรไปตั้งเตือนเนี่ยโค้งแบบนี้ค่ะ ครับ
ตอนแรกก็ยังทำอะไรไม่ได้เพราะว่ารถมันหงายท้องอยู่
ก็เลยให้เพื่อนที่ไปด้วยกันมาถึง

พอทุบกระจกออกปุ๊บก็ลงไปค้นหาก็
ทีมข่าวไปที่วัดใต้ต้นลาน

ของนายสุภกรหนึ่งในผู้เสียชีวิตได้ไปคุยกับญาตินะคะ
กับแม่ของนายสุภกรยังทำใจไม่ได้กับเหตุการณ์นี้
ก็ให้ข้อมูลแค่สั้นว่าเสียใจมาก
คืนเกิดเหตุรู้แค่ว่าลูกชายไปเที่ยวตามภาษาวัยรุ่น
คนบนรถแม่เองก็ไม่รู้จักเพราะว่ามาจากต่างพื้นที่กันหมดเลย
บอกเสียดายอนาคตของลูกชายค่ะกำลังจะไปได้ดี
อีกสองเดือนจะไปเป็นทหารแล้วนะคะ แต่มาเสียชีวิตซะก่อน ครับ
ตำรวจบอกแบบนี้ค่ะเบื้องต้นก็ต้องตั้งข้อหานางสาวสุกัญญาคนขับรถนะคะ
ข้อหาขับรถประมาทเป็นเหตุให้ผู้อื่นได้รับบาดเจ็บและเสียชีวิต